ของโจรขโมยคุณผู้ชมมันชุกชุมจริงๆในยุค เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ครับ อา
ที่สงขลาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือโดนขโมยซ้ำแล้วซ้ำอีก
คือขโมยจนต้องร้องขอชีวิตอะค่ะ โอ้โห
เถอะหยุดขโมยเหล็กเถอะโจรจ๋าขึ้นป้ายแบบนี้ค่ะ
ตึกเนี้ยไม่เหลืออะไรให้ขโมยแล้ว นึกว่าป้ายเล็ก
ป้ายใหญ่เท่าตึก คือไม่มีไม่มีอะไรให้ขโมยแล้ว โอ้โห
ป้ายไวนิวขนาดใหญ่สีแดงสะดุดตากลัวขโมยไม่เห็น
ครับ นะคะจะได้เห็นใจค่ะหลายคนแบบโอ้โห
ถึงขั้นนี้แล้วเหรอต้องขึ้นป้าย อ้อนวอนโจรกันเลยทีเดียว
เจ้าของตึกบอกเดือดร้อนจริงเพราะขโมยเหล็กและทรัพย์สินต่าง
ไปจนเกลี้ยงตึกเลยเหลือแต่ตึกเก่าแบบนี้ค่ะ ไม่มีอะไรเลยครับ
เหล็กอะไรเอาหมดค่ะลาวบันไดสังกษีฝ้าเพดานหินแกรนิต
เอาไปเกลี้ยงเลยนะคะคือเมื่อก่อนเนี้ยตรงนี้เคยไปห้างนะคะ
ขายเครื่องเขียนอุปกรณ์สำนักงานคือเป็นห้างดังของหาดใหญ่เลยล่ะ
อยู่ทำเลดีด้วยวงเวียนน้ำพุนะใครๆก็รู้จัก
แต่ปิดกิจการไปสี่ปีก็กลายเป็นตึกร้าง
พอร้างปุ๊บไม่มีคนไปโอ้โหกลายเป็นแหล่งชุมชน
แหล่งทรัพย์สินอย่างดีเลยของโจรขโมยนะคะ
ตลอดสองปีที่ผ่านมาเข้าแล้วเข้าอีกเข้าแล้วเข้าอีก
โอ้โห ไอ้เสา ราวบันไดมันก็เอาอะ จนต้องติดป้ายขอร้องแบบนี้ค่ะ เอาไปหมด
แต่พอพ้นคุกมามาที่นี่อีก

ก็คือเราก็ล้อมรั้ว ล้อมรั้วให้มันเป็นสัดเป็น
ทีนี้พอเราล้อมรั้วเนี่ยทางโจรเนี่ย
ก็เข้ามาลักทรัพย์เข้ามาเรื่อยนะฮะตลอด
ตลอดเวลาเราก็มีการแจ้งความ
แล้วก็ดำเนินคดีเนี่ยตั้งแต่ปีหกสี่ต้นปี

แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันก็ยังมันก็ยังเหมือนเดิม
เพราะคนที่ทำผิดก็คือกลุ่มเดิม

เขาบอกว่าหนักสุดถึงขั้นมีคนเข้าไปอยู่
อยู่ในตึกนี้เป็นเดือนนะคะไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป
ไปแจ้งตำรวจไปปิดกั้นทุกทางแล้วก็ยังเข้าไปอยู่อีก
แล้วเนี่ยสุดท้ายก็ขึ้นป้ายใหญ่เท่าตึกสีแดงเด่นชัดแบบนี้
คือมันก็สะท้อนอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
สภาพเศรษฐกิจสภาพสังคมแล้วก็การควบคุมกฎหมาย
ป้ายใหญ่ขนาดนี้ดิฉันว่าบ้านเมืองไหนก็ยังไม่เห็นได้บ่อยขนาดนี้นะคะ